คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เมื่อวานนี้ใครเห็นภาพต้องบอกว่ามันระทึกจริงนะฮะ

อุบัติเหตุของรถบรรทุกพ่วงนะครับที่ไปเสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์เกาะกลางถนนบนถนนมอเตอร์เวย์นะฮะ
แล้วตอนที่เสียหลักพุ่งชนแท่งบารีเออร์ตรงกลางถนนเนี่ย โอ้โหคนขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ย พุ่งจากที่นั่งคนขับทะลุกระจกที่นั่งฝั่งคนนั่งข้างคนขับอะ อืม โอ้โฮ ค่ะอื
กระจกแตกละเอียดแล้วก็ ร่างนี่ลอยมาโดนรถเก๋งคันนี้ที่เขามีกล้องหน้ารถอะ โดนข้าง ๆจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็เสียชีวิต ค่ะ ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์หลักกมที่เจ็ดสิบสามตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงเสียหลักพุ่งชนบารีเออร์ชื่อว่านายุทธพงศ์หาวิลิ ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนคนขับรถยนต์ เจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถนะครับ บอกว่าขับผ่านมาแล้วก็เห็นเหตุการณ์ขณะรถบรรทุกพ่วงเสียหลัก ก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ
แต่โชคดียังมีสติเลยหักพวงมาลัยรถเบี่ยงหลบมาทางซ้าย แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะฮะ
แล้วตอนที่เบี่ยงมาแล้วเนี่ย คือถ้าไม่เบี่ยงมาเนี่ยเขาบอกชนแน่นะครับ ก็เห็นร่างของนาย ยุทธพงศ์คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย ลอยพุ่งออกมาจากกระจกรถยนต์อ่ารถบรรทุกพ่วงอะแล้วก็มากระแทกรถยนต์ของเขาตรงด้านข้าง ค่ะ
โอ้โห โอ้ยังดีที่หลบได้นิดนึงอะเนาะไม่งั้นโอ้โห ไม่งั้นเต็มเต็มใช่เนี่ยครับ อาจจะโดนตรงส่วนหัวของรถพ่วง นะฮะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจนายยุทธพงศ์คนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลชลบุรีแต่ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ก็มีคนที่เดินทางมาด้วยกันนะครับกับเจ้าของรถยนต์นะครับบอกว่าก็เดินทางไปทำ
ไปกับแฟนหนุ่มจะไปพัทยาจังหวัดชลบุรีถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถบรรทุกพ่วงที่อยู่เลนฝั่งตรงข้าม เสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์กลางถนนจนคนขับพุ่งกระเด็นออกมาจากตัวรถ แล้วก็กระแทกกับข้างรถนะครับ ก็สอบถามไปยังพันตำรวจตรีพรชัยเจียมพงไพศาลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่าสำหรับคดีนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
บนถนนมอเตอร์เวย์ที่รถบรรทุกพ่วงวิ่งผ่านเพื่อจะหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่จะพุ่งชนแท่งบารีเออร์

จากการสอบปากคำและดูภาพจากกล้องหน้ารถของนายสุภชัตร์ผู้ขับรถยนต์นะครับพบว่านายสุภชัตร์ถือว่าไม่มีความผิดนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากรถบรรทุกพ่วงเสียหลักพุ่งชนแท่งบริเออร์แล้วคนขับลอยมาโดนรถยนต์เองแต่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเกิดอะไรห
แท่งบารีเออร์ส่วนแท่งบารีเออร์นี่ก็พังเสียหายไปประมาณห้าถึงหกก้อน

หากพบว่าสาเหตุเกิดจากนายุทธพงศ์ จะหลับในหรือว่าเสียหลักเองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ก็ถือว่ามีความผิดฐานขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเนี่ยเสียหาย
จะเป็นแท่งบารีเออร์ที่เป็นของหลวงหรือว่ารถยนต์ของคนที่เขาขับสวนทางมา
แต่เนื่องจากนายุทธพงศ์เสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องสั่งฟ้องอะไร

แต่ค่าเสียหายเนี่ย ตรงนี้กรมทางหลวง ของมอเตอร์เวย์นะครับที่เขาเรียกว่ากรมทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์จะไปฟ้องร้องเอากับบริษัทรถบรรทุกพ่วงของผู้ตายหรือไม่ก็บริษัทประกันภัยของรถบรรทุกพ่วง
ส่วนรถยนต์ของนายสุภชัดที่เสียหายเดี๋ยวฝ่ายประกันภัยเขาก็จะจัดการฟ้องร้องค่าเสียหายกันต่อไปนะฮะ อ่าอันเนี้ยกำลังหาสาเหตุกันอยู่ อืม